ไปดูเรื่องทุกข์ใจของผู้หญิงคนนี้กันหน่อยถึงขั้นต้องร้องขอให้หมอปลามาช่วยเลยนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับผีสางอะไรหรอกจริงมันเป็นเรื่องราวเริ่มต้นจากความรัก
เธอมีสามีอยู่กินกันมาหกเจ็ดปีแล้วแต่หลังสามีเปลี่ยนไป
จับได้ว่าสามีนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่นหลายต่อหลายครั้ง
ไม่รู้จะทำยังไงมืดแปดด้านไปหมดแล้วไปเจอเพจหมอทำเสน่ห์
ก็เลยไปขอให้หมอคนนี้ทำเสน่ห์ให้สามีหน่อยสามีจะได้กลับมารักเธอหลงเธอเหมือนเดิม
หมอทำเสน่ห์ก็ให้เธอทำพิธีจ่ายเงินไปเกือบหกพันบาทอืม
สุดท้าย สามีขอหย่า เอาลูกชายที่มีด้วยกันวัยสี่ขวบไปด้วย
หมดทั้งเงินหมดทั้งความรักเธอบอกเธอไม่เหลืออะไรเลย
จะไปขอเงินคืนจากหมอทำเสน่ห์เพราะบอกว่าเออถ้าไม่ได้ผลจะคืนเงินให้
ก็ไม่ยอมคืนเงินให้ไม่คืนเงินไม่ว่าสาบส่งเธอด้วย
บอกว่าขอให้ล่มจมให้เกิดอุบัติเหตุให้ทำงานทำมาค้าขายอะไรก็ไม่ขึ้น
คือตอนนี้เธอกังวลกลัวหมดเลยที่อยากให้หมอปลาช่วยคือ
เขาสาปหนูจริงไหมแล้วหนูจะเป็นอย่างที่เขาสาปหรือเปล่า

เพราะว่าเธอติดต่อหมอปลาไป
เรื่องของเรื่องคือผู้หญิงคนนี้เธออายุสามสิบห้าปีนะคะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้คือหมอที่ทำเสน่ห์ให้นะ
หมอที่ทำเสน่ห์ให้ตอนที่เธอทักไปบอกว่า
เออขอคืนเงินได้ไหมเพราะมันไม่สำเร็จนู่นนี่นั่นโน่นเนี่ย
หมอก็บ่ายเบียงบอกเนี่ยได้แน่นอนแต่อาจารย์ไม่เต็มใจคืน
เพราะเธอตระบัดสัตว์เธอพูดเองว่ามันสำเร็จมันดีมาก
มีหน้ามาขอเงินคืนแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะฉันสาบแช่งไว้แล้ว
ว่าเงินห้าพันนี้ได้ไปก็ได้กินแค่นี้แต่ก็คืนแล้วก็สาบไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เล่าต้นเรื่องก่อนละกันนะคะเธอเป็นชาวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
คุณสุชาดาลงพื้นที่ไปหาเธอเนี่ยเธอลักษณะคือเครียดเลยนะคะ
หมดสิ้นทุกอย่างเงินก้อนสุดท้ายสามีลูกชายไม่เหลืออะไรเลย
อยู่กินกับสามีหกเจ็ดปีมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
ปีที่แล้วนี่แหละที่สามีมาเปลี่ยนไป
ดื่มเหล้าทุบตีเธอแล้วก็มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาตลอด
จับได้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
พฤศจิกายนไปเจอเพจหมอทำเสน่ห์ในเฟซบุ๊ก
ก็ติดต่อขอให้ทำเสน่ห์ใส่สามี
ตอนนั้นไม่ได้ไปคนเดียวนะพี่สาวไปด้วย
หมอก็บอกว่าอะอยากทำเสน่ห์ใช่ไหมได้เลยทำตามนี้เลยนะ
เอารูปภาพวันเดือนปีเกิดของเธอกับสามี
มาทำพิธีที่ตำหนักของหมออยู่ในอำเภอเมืองชนบุรีนี่แหละ
เธอก็ไปครับทำทุกอย่างอะไรเสร็จแล้วปุ๊บ
หมอทำเสน่ห์การันตีเลยบอกว่าสามีจะกลับมารักเธอ
หลงเธอเหมือนแรกรักภายในสองเดือน
นี่ถ้าไม่ได้ผลถ้าไม่สำเร็จนะหมอยินดีคืนเงินให้เลย
พอทำพิธีเสร็จเธอบอกช่วงแรกเหมือนจะได้ผล
สามีกลับมารักเอาใจใส่ดีทุกอย่างเลย
แต่สุดท้ายมารู้ทีหลังว่าที่เขาทำไปเนี่ย
เขาแค่แกล้งทำดีด้วยเพื่อต้องการจะหย่าแล้วพาลูกไปจากเธอ
บอกสุดท้ายเสียทั้งเงินเสียทั้งผัวเสียทั้งลูก
มันสิ้นหวังไปหมดเลยไอ้เงินที่เอาไปทำเสน่ห์ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย
มันก็เป็นเงินก้อนสุดท้ายของเธอแล้วเธอเลยอยากได้คืน
จนกระทั่งกุมภาพันธ์ต้นเดือนที่ผ่านมานี้ค่ะ
เธอบอกเธอพยายามขอเงินคืนแต่หมอก็บ่ายเบี่ยงแล้วก็สาบแช่ง
ขออนุญาตอ่านคำสาปแช่งที่เธอเล่าให้ฟังได้ไหมคะเนี่ยค่ะ
คือเขานี่นี่ขอให้ชีวิตมีแต่ความเรือหายเนอะ
ทำมาค้าขายไม่ขึ้นหากินไม่ขึ้นมีแต่ล่มจมจนตรอกเหมือนหมา
เกิดอุบัติเหตุเหตุครอบครัวล่มจมเจ็บป่วยทรมาน
อันเป็นสิ่งที่ครูเขาสาปไว้เพราะทำพิธีแล้ว
ได้เสียกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมีอะไรกันมีการติดต่อกัน
พูดคุยกันในทางที่ดีในสายอาจารย์ถือว่าสำเร็จ
แล้วมาถอนขันครูแบบนี้ก็เลยแบบสาบแช่ง นี่ค่ะ
เขาก็บอกว่าก็ทำให้จริงแต่ฝ่ายนั้นเขาบอกเองว่าได้ผลดี
สามีกลับมารักให้เงินใช้ดีทุกอย่าง ฝ่ายหญิงเองหรือเปล่า
ที่ผิดศีลไปมีชายอีกคนสามีก็เลยทิ้งอีกรอบ

เรื่องเงินหมอยินดีคืนให้ซึ่งพี่สาวที่มาด้วยก็อ้างว่าไม่สำเร็จ
ก็คืนเงินไปแล้วยังไงก็จะคืนให้นั่นแหละ
แต่อย่างที่บอกฝ่ายนั้นเขาไม่รับความจริงเอง
อาจารย์ก็มีวิธีแก้เผ็ดเหมือนกันเพราะเรื่องแบบนี้มันมีครู
แต่ที่เขาบอกเขาบอกว่าเห็นผลเหมือนว่าจะมาทำดี
เพื่อที่จะเอาอะไรใบหย่าเอาลูกไปอะไรแต่หลังจากนั้นก็เลิกกันเลย
ทีนี้ครับว่าให้อาจารย์ทำเสน่ห์ให้กับสามีตัวเอง
แล้วถ้าไม่ได้ผลภายในสองเดือนจะคืนเงินห้าพันเก้าอะครับอาจารย์ครับ
เนี่ยค่ะตอนที่คุยโทรศัพท์กับอาจารย์นะคะทีนี้หมอปลาว่ายังไง

เตือนเลยนะเตือนไว้ตรงนี้เลยนะผ่านไทยรัฐนิวส์โชว์เลยนะ
การทำเสน่ห์ให้ผัวหรือเมียรักเมียหลงผัวรักผัวหลงกลับมาหาเนี่ย
ไม่มีอยู่จริงใครที่อ้างว่าทำได้อะ
ให้ทั้งหมอทำเสน่หเคสนี้หรือเพจต่างเชื่อได้เลยว่าหลอกลวงแน่นอน
แล้วบอกเลยว่าถ้าใครเป็นเหยื่อเนี่ยติดต่อหมอปลาก็ได้
แต่เอาจริงไปแจ้งความเลยก็ได้อันนี้หมอปลาพูดนะคะ
วันนี้ได้ข่าวว่าคือเงินให้น้องปั๊บมีการสาบแช่งหาว่าน้องมาสะบัดสัตว์
ว่าจะล่มจม ผมอยากจะบอกน้องว่า ไม่ต้องกลัวล่มจมครับ
คนที่ล่มจมคือไอ้เปรตตัวนี้ คือหมอตัวนี้ครับ นะฮะ
แล้วมีการข่มขู่เด็กอีกว่าจะทำศัยศาสตร์ใส่น้องคนนี้อีก
นี่ฮะคือเปรตชัดๆฝากเตือนภัยนะครับฝากเตือนภัย
ไม่มีหมอตัวไหนสามารถทำศัยศาสตร์ใส่เราได้
เงินที่มันสาบแช่งมามันเงินของเรา ผัวมีเมียใหม่
แนะนำว่าให้ไปหาหมอศัยกรรมไปทำหน้าทำนมเสีย
รับประกัน ไม่ต้องรอผัวกลับมาหรอก หาผัวใหม่ได้เลยครับ
เรื่องนี้สุดท้ายจบลงด้วยดีนะคะเพราะว่าถึงแม้หมอทำเสน่ห
ไม่เต็มใจคืนเงินให้แต่ก็คืนมา ห้าพันห้าร้อย บาท
ครับซึ่งทางผู้เสียหายเนี่ยนะคะเธอก็ขอบคุณคุณสุชาดา
แล้วก็ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือติดตาม
จนได้เงินคืนแต่ก็ยังมีความกังวลอยู่ว่าแบบ
แล้วที่เขาสาบแช่งมามันจะเป็นจริงไหม
เขาจะทำของใส่พี่หรือเปล่าหรือยังไง คุณสุชาดาก็เลยบอกว่าอืม
พี่ใจเย็นนะถ้าเขาทำเสน่ห์ให้ผัวพี่กลับมารัก
มาหลงพี่ได้ไม่สำเร็จอะเขาคงแช่งพี่ไม่สำเร็จ
ทำของใส่พี่ไม่สำเร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่สบายใจเถอะ